สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
เมฆดูครึ้มเหมือนกันเนอะต้องรีบเที่ยวต้องรีบไปค่ะ
เพราะว่าวันนี้ฝนหนักไม่ต่างจากเมื่อวานเลยโอ้โห
และวันนี้ค่ะพื้นที่เพิ่มเติมที่มีฝนคือพื้นที่ภาคเหนือ
เมื่อวานนี้ภาคเหนือยังไม่เท่าไหร่นะวันนี้มาเต็มทุกพื้นที่เลยนะคะ
จะเห็นว่าช่วงเช้าตายแล้วภาคอีสานมาเต็มค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ด้วยฝนที่เกิดขึ้นวันนี้จะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวัน
อันนี้ช่วงเช้านะเริ่มมาเท่านั้นนะหลังเที่ยงค่ะหนักกว่านี้อีกนะคะ
กรุงเทพมหานครวันนี้ก็ฝนเยอะเหมือนกันนะคะ
ทางการเดินทางให้ดีด้วยโดยเฉพาะภาคใต้วันนี้ตกหนักมากจริง
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ห่อมฝนเขามาถึงตอนตรงกลางเลยของอ่าวไทย
แต่วันนี้ข้ามฝั่งแล้วไปอยู่อ่าวเบงกอเรียบร้อยแล้ว
แต่ประเทศไทยยังคงอยู่ในรัศมีที่ทำให้เขาพัดพาเอาความชื้นมากลายเป็นฝนในพื้นที่ได้
บอกแล้วว่าฝนช่วงนี้จะตกยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะคะ
ฝนที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วและหย่อมฝนเขานู่นข้ามไปที่อ่าวเบงกอแล้วแล้วยังไง
อันดามันคลื่นสูงสิคะรออะไรค่ะ
พื้นที่เดิมเลยพื้นที่การท่องเที่ยวนะคะภูเก็ตพังงากระบี่
คลื่นสูงหน่อยนะเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งไปเลย
ส่วนเรือใหญ่การเดินเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่อ่าวไทยเห็นไหมวันนี้คลื่นต่ำค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
เรื่องของอุณหภูมิเหมือนเดิมเลย
ภาคเหนือเท่านั้นและดึกถึงเช้าเท่านั้นที่คุณจะได้สัมผัสอากาศเย็น
อากาศเย็นก็น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาไม่น่าเกินนี้นะคะ
แต่ภาคอื่นค่ะอากาศอบอ้าวก่อนฝนตก
พอฝนตกแล้วอากาศก็ดีขึ้นหน่อยแต่ว่าเขาบอกว่าให้เลือกอากาศดีกับฝน
เลือกอากาศดีดีกว่านะคะฝนมันเฉอะแฉะไปไหนลำบากเดินทางลำบากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่กำลังลงแขกเกี่ยวข้าว
ข้าวเต็มนาแล้วนะคะลงแขกปกติก็ใช้คน
แต่ที่นี่บอกว่าใช้ช้างค่ะ ช้างมาลงแขกได้ด้วยเหรอ
นี่คือแปลงข้าวเหนียวที่ปางช้างเขาปลูกเอาไว้นะคะแล้วก็เกณฑ์คนงานมาลงแขก
แล้วก็เกณฑ์ช้างมาด้วยนะน่ารักจังเลยอะ
มีพังออก้ามีพลายดอยมีพลายสยามเขามาเกี่ยวข้าว
วิธีการก็คือใช้งวงตวัดถอนข้าวขึ้นมาทั้งต้นเออนี่คือวิธีของเขานะ
แล้วเขาบอกว่าเจ้าช้างเนี่ยถอนไปกินไป สงสารชาวนาจะได้ข้าวหรือเปล่านะคะ
แหมช้างตั้งสามเชือกแบบนี้อุ้ย ทีนี้ใครชอบทุเรียน ทุเรียนตอนนี้
เอ๊ะมันไม่ใช่ฤดูแล้วจะได้กินไหมมีที่พัทลุงค่ะที่อำเภอศรีนครินทร์
เป็นทุเรียนนอกฤดูชาวสวนบอกว่าก็ต้องเอาออกมาแหละ
แต่ก็กลุ้มใจเหมือนกันนะราคาทุเรียนตกต่ำกว่าปีที่ผ่านมา
ปกติ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมปีนี้หารครึ่งไปเลยค่ะ
เหลือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ชาวบ้านบอกว่าราคานี้มันดีต่อคนซื้อแต่คนปลูกน่ะขาดทุนย่อยยับ
ดีใจค่ะอยากไปที่พัทธลุงนะคะส่งมาให้ดาวทานบ้างนะบ้างนะคะ